มาดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นกลางเมืองที่กรุงเทพมหานคร
เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะกลุ่มชายชะกันเข้าไปกันห้าคนค่ะ
ใช้อาวุธเข้าไปอุ้มลูกชายร้านขายอาหารทะเลอายุสามสิบสามปีกลางงานบวชเลย
ผู้คนเยอะนี่แหละเขาก่อเหตุเนี่ยนะคะแล้วมีกล้องบันทึกภาพไว้ได้
โชคดีนะมีกล้องวงจรปิดที่ ไปเสาะหาเบาะแสมาได้
และเป็นเบาะแสสำคัญด้วยเนี่ยนะคะเป็นรถกระบะสีขาวคนนี้กลับมาก่อน
เปิดประตูหลังค้างไว้สักครู่เนี่ยจะมีผู้ชายสองคนนะคะควบคุมตัวผู้ชายสวมเสื้อสีขาวกลับมา
แล้วก็ดันผู้ชายสวมเสื้อสีขาวเนี่ยขึ้นรถจังหวะเดียวกันนี้ค่ะ
มีชายสวมหมวกแก๊ปเดินกลับมาพร้อมกับคนขับรถกระบะเปิดประตูออกมาชักปืนอยู่ในท่าพร้อมยิง
ข่มขู่ว่าไม่ให้ใครตามอย่ามีใครตามนะแล้วก็นี่แหละค่ะขับรถออกไปเลย
ส่วนอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งคลิปค่ะอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
อีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปที่ถ่ายจากมือถือเป็นเหตุการณ์ต่อจากคลิปแรกเลย
เนี่ยค่ะยังเป็นรถคันเดิมนะสี่ประตูสีขาวขณะที่คนร้ายยิงปืนขู่ด้วยอยู่ในวัดเลย
เพราะว่ามีคนวิ่งออกมาเพื่อช่วยคนที่ถูกอุ้มอะให้คุณผู้ชมดูคลิปช่วงนี้หน่อยค่ะ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางงานบวชผู้ชายคนที่ถูกอุ้มชื่อในเต้อายุสามสิบสามปีนะคะ
ถูกอุ้มขณะที่ไปร่วมงานบวชจุดนี้คือวัดน้อยในเขตตลิ่งชันค่ะ
คนที่เอาคลิปมาโพสต์เป็นน้องสาวของคนที่ถูกอุ้มนี่แหละ
ก่อนที่เวลาต่อมาเธอจะโพสต์อีกว่าพี่พี่ชายของเธอถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
แต่สภาพคือกลับมาไม่เหมือนเดิมอะค่ะถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีคนแชทมาขอเคลียร์เรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
บอกว่าขอโทษนะอุ้มผิดตัวบอกแบบนี้แล้วก็บอกจะจ่ายเงินให้
ค่าเสียหายสี่หมื่นบาทแต่ครอบครัวบอกว่าไม่ยอม
เพราะมีคลิปทั้งจากกล้องวงจรปิดทั้งจากที่น้องสาวผู้ที่ถูกอุ้มเนี่ยถ่ายเอาไว้นะคะ
กลางดึกค่ะกลางดึกที่ผ่านมาเป็นความคืบหน้าของคดี
ตำรวจสนตลิ่งชันควบคุมตัวผู้ชายสี่คนที่ก่อเหตุมาได้แล้วนะคะ
ชื่อเล่นแบบนี้นะคะในเอกในอาร์ตในอูและในนิก
ผู้ต้องหาทั้งหมด มีทั้งอดีตอาสาตำรวจ
บางคนเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับแก๊งปล่อยเงินกู้โหดด้วย
น้องสาวของผู้เสียหายค่ะเดินทางมาที่โรงพักตลิ่งชันนะคะ
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าเธอก็ไปถามผู้ก่อเหตุว่า
จับพี่ชายไปทำไมกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่า
พี่ชายไปสั่งให้ลูกน้องในคุกไปทำร้ายน้องชายของหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเธอไม่เชื่อค่ะเพราะพี่ชายไม่เคยรู้จักคนในคุก
จะไปรู้จักได้ยังไงส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุเธอรู้ว่าเป็นขาใหญ่
ย่านตลิ่งชันนั่นแหละเพราะว่ามีผู้อิทธิพล
หนุนหลังกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ด้วยเอาฟังเสียงน้องหน่อยค่ะ
ในพื้นที่นี้คือเขาก็รู้รู้กันอยู่แล้วอะค่ะพี่ว่าแบบ
เป็นคนแบบมีเส้นมีสายอยู่เหมือนกันอ่าใช่เพราะว่าเขาเคยเป็นอาสา เป็นนิ้วตำรวจอะว่างั้นอะ
ที่ชัดๆเลยอะคนนั้นยังจับไม่ได้

นี่ค่ะอย่างที่น้องสาวผู้ที่ถูกอุ้มเนี่ยบอกว่า

ในภาพในคลิปมันมีคนก่อเหตุห้าคนด้วยกัน
ตำรวจจับได้เมื่อคืนนี้จับได้สี่คน
แล้วคนที่ยังจับไม่ได้เป็นคนที่สวมหมวกแก๊ป
ถือปืนด้วยตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
อย่างไรก็ตามสี่คนโดนไปห้าข้อหาค่ะ